ลองฟังดูฟังแล้วก็อดรู้สึกโอ้อะไรเนี่ย
ยังไงฮะ นะน้องบอกว่าไปซื้อจุเนื้อเป็นอาหารอีสานที่ เขาเอาเนื้อมาหั่นแล้วก็ใส่กับแจ่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ใส่พริกลงไปครับป้ายเนี่ยติดว่าหนึ่งร้อยบาท
น้องเนี่ยมีใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยบาท อ่าฮะ
เวลาไปจ่ายจริงๆต้องจ่ายห้าสิบบาท ใช่ไหมคะ ในใจเนี่ยคิดเลยว่า จ่ายห้าสิบบาทอืม
ฉันจ่ายห้าสิบบาทแต่มันไม่ใช่ค่ะครับฟังให้จบก่อนป้ายเขียนว่าหนึ่งร้อย
พอบอกแม่ค้าว่าจ่ายในโครงการคนละครึ่งใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ปรากฏว่าแม่ค้าสวนกลับมาเลยอะร้อยสิบบาท ไอ้สิบบาทคือ เอาเพิ่มราคาซะงั้น
ค่าอะไรคะน้องงงคุณผู้ชมคลิปนี้มีคำตอบเชิญค่ะ เมื่อกี้ร้อยสิบบาทเหรอคะ ทำไมเป็นร้อยสิบ ร้อยสิบค่ะ สแกนบวกสิบบาทค่ะลูกเพราะแม่ต้องจ่ายค่าเน็ตจ่ายค่า พอดีว่าเห็นป้ายมันร้อยหนึ่งก็เลย ทำไมได้บวกเพิ่มก็เลย ค่ะ เพราะว่าแม่ต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยไงลูก ได้รับคำตอบไหมคะ

มันต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ

ต้องสแกนนะคะเวลาสแกนเสร็จปุ๊บเรา

แต่เนี่ยได้ยินแล้วใช่ไหมคำตอบ

เอามาหารเฉลี่ยค่ะแปลว่าลูกค้า

โครงการคนละครึ่งเนี่ยต้องช่วยแกหารค่าเน็ตด้วย
คนละสิบบาทนะเพราะแกจ่ายเดือนสี่ร้อย

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่ลูกค้าสาว
ที่เป็นคนโพสต์เนี่ยนะคะอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสองทุ่มครึ่ง
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
และเพื่อนอีกสี่คนไปซื้ออาหารอีสานจุเนื้อค่ะจุเนื้อ
บนถนนคนเดินของเทศบาลนครอุบลราชธานี

ซึ่งราคาป้ายติดไว้หนึ่งร้อยบาท
แต่แม่ค้ากลับสแกน ให้สแกนร้อยสิบบาท

เธอก็เลยเดินกลับไปถามได้รับคำตอบอย่างในคลิปค่ะในคลิปค่ะ
บอกว่าที่บวกเพิ่มเนี่ยเพราะต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยบาท
จึงขอเงินคืนแล้วจ่ายเป็นเงินสดแทน
แต่ทางแม่ค้าไม่ยอมบอกว่ามีค่าเท่ากัน
ลูกค้าสาวคนนี้ยังบอกอีกว่าเธอไม่ติดใจเรื่องเงินสิบบาท
แต่ที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยเพราะคิดว่าการทำแบบนี้
เออใช่มันไม่ยุติธรรมนะคะ
ลูกค้าเป็นผู้บริโภคต้องใช้อินเตอร์เน็ตเช่นเดียวกัน

แล้วก็ราคาป้ายหน้าร้านก็ไม่มีระบุว่าต้องบวกเพิ่ม
หากจ่ายสินค้าผ่านโครงการคนละครึ่ง
และที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินคืน
แต่วัตถุประสงค์คือต้องการเตือนให้ทุกคนทราบว่า
เรื่องแบบนี้มันก็มีด้วยในสังคมไทยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่แม่ค้าคนอื่นนะคะ
ที่เข้าร่วมโครงการจ่ายคนละครึ่งเช่นเดียวกัน
คุณอโนชยาโชคชัยแม่ค้าร้านขายกาแฟบอกว่า
ปกติแล้วการสแกนจ่ายผ่านมือถือตามโครงการจ่ายคนละครึ่งเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บค่าอินเทอร์เน็ตจากลูกค้า
เพราะถึงจะมีหรือไม่มีโครงการนี้ก็ต้องจ่ายอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วค่ะเมื่อมีโครงการเข้ามาถือว่าเป็นบริการเสริมให้กับคนขายของได้มากขึ้น
ก็คือเป็นการช่วยเปิดทางให้คนขายของเนี่ยจากปกติคุณขายได้เท่านี้นะคะ
ชิ้นคุณอาจจะขายได้เป็นสิบห้าชิ้น เออนะคะจากราคาปกติที่คุณขายอยู่นะคะ
ตามที่มีแม่ค้าบางคนทำเนี่ยจึงไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะคะเว้นแต่ลูกค้าจะสั่งรายการอะไรเพิ่ม ครับ
ถ้าสั่งถ้าไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องไปบวกเพิ่มเขานะคะ แม่ค้าคู่กรณีที่เป็นข่าวขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าเป็นใครและมีการกระทำตามคลิปดังกล่าวจริงหรือไม่นะคะครับ
ลักษณะแบบนี้เข้าข่ายความผิดอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปดูด้วยรับผิดชอบด้วยนะคะ
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเคยออกมาประกาศแล้วนะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ ใช้โครงการคนละครึ่งมาหากิน
หรือว่ามีการเพิ่มราคาหรือว่ามีการทำผิดกฎอะไรเนี่ย
เขาจะเหมือนเก็บลิสต์รายชื่อของพ่อค้าแม่ค้าที่ลงทะเบียนไว้เลยนะ
เพื่อที่จะเหมือนลงโทษและไม่ให้เข้าร่วมโครงการ
คุณร่วมโครงการนี้แล้วคุณก็ต้องทำตามเงื่อนไข
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ซื้อเองหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองนะฮะ